คุณผู้ชมค่ะขอเปลี่ยนอารมณ์กันสักนิดหนึ่งนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะมีพิธีชาปนกิจศพนะคะ
ตนักร้องชื่อดังคุณอาพนมนพพรค่ะ
เจ้าของเพลงฮิตลาสาวแม่กลองนะคะ
ซึ่งพิธีนี้เนี่ยจัดขึ้นที่วัดบางรักน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะ
คุณอาเสียชีวิตในวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีนะคะ
สำหรับบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า
มีครอบครัวมาคอยต้อนรับพี่น้อง
ศิลปินลูกทุ่งที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของคุณอาพนม
เมื่อวานนี้ก็เดินทางมากันล้นสาราวัดเลยค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีศิลปินตลกนะคะ
นำโดยพี่หม่ำจกมกพี่กิฟต์โคกคูณ
ที่เดินทางมาร่วมส่งดวงวิญญาณของคุณอาพนม
สู่สัมปรายภพเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
เมื่อวานถ้าใครได้ไปร่วมงานทั้งเจ้าภาพ
เขาก็จะแจกของที่ระลึกสุดพิเศษ
นั่นก็คือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธรุ่นเจริญพร
ให้กับแขกผู้มีเกียรติได้นำกลับไปบูชากันด้วยนะคะ

ทางด้านนักร้องสาวที่เคยสร้างชื่อเสียงให้กับคุณอานพรซิเวอร์โก
สมัยนั้นก็คือพี่แมงปอชนทิชานะคะ
เผยความรู้สึกให้ฟังว่าตัวเองก็รู้สึกเสียใจ
หลังจากที่ทราบข่าวการจากไปของคุณอาพนมนะคะ
เพราะคุณอาพนมเนี่ยเปรียบเสมือนคุณพ่ออีกคนนึง

ถ้าไม่มีคุณอาพนมก็คงไม่มีนักร้องที่ชื่อแมงปอชนทิชาคนนี้ค่ะ

คือโอเป็นทั้งพ่อเป็นครูเป็นทุกอย่าง
ก็ขออโหขออโหสิกรรมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
ซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะคะ
แล้วก็ขอให้โอไปอยู่ในดินแดนที่สงบ
ถ้าเกิด เราได้มีโอกาสได้มาพบเจอกันอีกนะคะ
ก็อยากจะขอเป็นลูกหรือเป็นลูกศิษย์อาโออีกเหมือนเดิม
ใช่ค่ะส่วนหลังจากพิธีชาปนกิจศพเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย
ทางครอบครัวจะแบ่งอัฐิออกเป็นสองส่วนค่ะ
ส่วนแรกจะนำอัฐิไปลอยอังคารที่ปากน้ำ
อีกส่วนหนึ่งครอบครัวจะเก็บไว้
รวมถึงให้ลูกศิษย์เอาไว้ได้บูชากันด้วยนะคะ

สำหรับการจากไปในครั้งนี้ด้วยค่ะ